ดูความคืบหน้ากรณีที่แก๊งโจบุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
แล้วก็ไปทำร้ายน้องนักเรียนครูรอปภจนได้รับบาดเจ็บ
ในขณะที่น้องกำลังสอบแกดแพทสาเหตุ
เพราะว่าไม่พอใจที่ไปเตือนว่าให้เบาหน่อย
เสียงานบวชบวชได้แต่เบาหน่อยได้ไหม
แตรวงแตรวงเนี่ยคือเบาหน่อยได้ไหมน้องเนี่ยสอบอยู่

แล้วสุดท้ายก็เลยไปก่อเหตุนี้ขึ้นเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจก็พาแก๊งเหล่านี้ไปตรวจค้นบ้านพักนะคะ
หัวโจกเนี่ยนี่เลยค่ะเอกฝัยร่ำไห้แบบนี้นะคะ
บอกขอโทษขอโทษนะครับสังคมที่ผมทำลงไปเพราะว่าผมเมา

ผิดสินห้าเลยในงานบวช
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นตำรวจสอนอบางขุนเทียนนะคะ

คุมตัวเอกฝัยอายุสามสิบสองปี
หรือว่าชื่อจริงก็คือนายวัลลบนุษย์แฟง
เป็นผู้ต้องหาคดีบุกโรงเรียนมัธยมวัดสิงศ์
ทำร้ายร่างกายคณะครูอาจารย์นักเรียนรอปภ.

ไปตรวจค้นบ้านพักในซอยกำนันแม้นสิบสามแยกสิบสอง
ซึ่งเอกฝัยเขาว่ากันว่าเป็นหัวโจก
สำหรับการบุกไปทำลายข้าวของ
ไปทำร้ายนักเรียนไปทำร้ายครูรปภในครั้งนี้นะคะ
หลังจากตรวจค้นเนี่ยเอกฝัยแล้วก็พี่ชายของเอกฝัยก็คือผู้ชายเสื้อแดงคนนู้น
ในสังคมสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ ขอยอมรับผิดทุกอย่าง
ที่ทำลงไปเพราะความเมาซึ่งจริงแล้ว
ต้องการแค่เข้าไปในโรงเรียนเพื่อพบผู้อำนวยการ
เพื่อทำการเจรจาก็เท่านั้น คุณผู้ชม
ไหนและให้พื้นที่สื่อฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ
ทำลงไปเนี่ยเรา ผมกะเข้าไปคุยกับผอครับ แต่ผมว่ามันไม่เจอผอ ตอนนี้มันก็ต่างคนต่างเมา มันก็เลยไปกันเรื่อยเลยครับ
ไปทั้งโรงเรียนครับ ขอโทษจริงๆครับ

คือจากการที่ทหารแล้วก็ตำรวจลงพื้นที่
ไปตรวจค้นบ้านของเอกฝัยลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้น
ปลูกในรั้วรอบขอบชิดชั้นล่าง
ตั้งเป็นคณะกระตั้วสิทธิ์หลวงพ่อขาว
จากการตรวจค้นเอาล่ะ ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะ
นอกจากนี้ค่ะไปตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาอีกสิบห้าคน
กระจายไปอยู่ตามห้องเช่าอพาร์ทเมนต์หอพักใกล้เคียงกัน
ทั้งในซอยกำนันแม้นซอยเอกชัยนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พาตัวทั้งสิบห้าคนไปตรวจสอบบ้านพักของตัวเอง
ปรากฏว่า ไปดูแล้วนะ คือก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องใช้ทหารและตำรวจเนี่ย
ดูแลความปลอดภัยอย่างแน่นหนา
เพื่อป้องกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวกลัวว่าเหตุที่ไม่คาดคิดเนี่ย

พนักงานสอบสวนของสนบางขุนเทียน
นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้เกือบครบแล้วล่ะ
คนไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรีนะคะ
มีการแบ่งผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชน
ก็คืออายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ย
ควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางถนนกำแพงเพชร
แจ้งข้อกล่าวหาหกข้อหาด้วยกันนะคะ
ร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการไม่กระทำการหรือยอมจำนวนต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายและเสรีภาพ
มั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้าย
ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเขตวัดหรือศาสนสถานนะคะ
ท้ายคำร้องเนี่ยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เพราะเกรงว่าจะไปข่มขู่และยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
เพราะว่าพฤติกรรมของเขาในช่วงที่เข้าไปในโรงเรียนเนี่ย
ไปข่มขู่ไปทำร้ายคนเยอะแยะ
นอกจากจะไปทำร้ายแล้วเนี่ยนะมีพฤติกรรมที่
โอ้โหคุณไปหอมแก้มน้องนักเรียนผู้หญิงค่ะ
ทีนี้ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ

บอกว่าก็น้องมาชี้ตัวยืนยันแล้วนะคะ
ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเอกฝัยหัวโจกนี่แหละค่ะ
พนักงานสอบสวนร่วมการสอบปากคำกับสหวิชาชีพ

เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือกระทำอาณาจารย์
ส่วนนายเอกก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกสามคน
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในวันนี้แหละค่ะ
นี่ค่ะเขาโผล่มาอีกแล้ว
เสียโป้ ไม่ใช่มาดูหน้า มาสนับสนุน อ๋อ

ใครเป็นผู้กระทำใครเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เดินทางมาที่สนบางขุนเทียนพร้อมพวก
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทรัฐกล้าวอาณานุการ
รองภูมิกับการป้องกันปรับรามสนบางขุนเทียนเนี่ย

บอกว่าให้ออกนอกพื้นที่เถอะเขาไม่ได้มาคนเดียวนะ

หลังจากนี้นะคะทางสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติก็บอกว่าคนที่สอบไปแล้ว สองร้อยสี่สิบแปด คนเดี๋ยวมาขอสอบใหม่ได้
จะจัดสนามสอบให้นะคะวันที่ห้ามีนาคมนี้นะคะ